ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นข่าวสารของเรา
ด้วยเรื่องที่เตือนกันอยู่ตลอด

ที่พิศนุโลกครับมีทหารคนหนึ่งนะฮะทหารนะฮะ ทหาร

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพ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

คือสภาพในชาวบ้านแถวนั้นบอกไม่ต้องสืบฮะ
เดินเป๋ลงมาเลยอะค่ะ
เขาขับรถคันนี้ฮะเชฟโรเรตสีดำคันนี้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่สี่แยกบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
คุณผู้ชมครับเกิดขึ้นในวันนี้นี่เองนะฮะ
รถของทหารคนนี้ที่เมาแล้วขับเนี่ยนะครับขับพุ่งไปชนรถเก๋งชนจักรยานยนต์ชนรถจักรยานด้วยนะครับ
ผู้ที่อยู่แถวนั้นนะฮะแม่ค้าชาวบ้านนะคนที่ขี่แกรปแถวนั้น
ตื่นตกใจนะรีบเข้ามาช่วยยื้อชีวิตหญิงสาวคนซ้อนท้ายจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ที่เธอกระเด็นจากแรงกระแทกไปนอนแน่นิ่งบนพื้นถนน อีกคนนึงขี่จักรยานนะครับ
บาดเจ็บนะฮะไปนอนอยู่ที่ถนนเหมือนกันนะครับก็ต้องเรียกรถพยาบาลครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยฮะระหว่างรอชาวบ้านก็บอกถ่ายคลิปไว้ก่อน
เพื่อเป็นหลักฐาน นี่แยกไฟแดงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้เลยนะฮะ คือบางคนเนี่ย บอกว่ากลัวว่าจะหนีฮะ
นี่ครับลงมาจากรถเนี่ยทำเหมือนกับพยายามจะเดินไปดูคนเจ็บนะ
สำหรับเจ้าของรถนะคนขับรถนะที่เป็นทหารนะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกโอ้โหทำไมเดินเป๋นะทรงตัวแทบไม่ได้นะครับ
คือบางคนที่บอกว่าต่อว่าเลยอะ บอกโอ้โหคุณเมาแล้วขับได้ยังไง
นี่ชีวิตชาวบ้านชีวิตคนอื่นทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ถนนกันเนี่ย
รถตั้งหลายคันดูสิฮะ มีรถพยาบาลมากู้ชีพมาต้องช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับทุกผู้ชมครับ
หญิงสาวคนหนึ่งที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาแล้วถูกชนไปด้วยนะครับ
กระเด็นไปอยู่ที่ถนนนะฮะ ช่วยกันปั๊มหัวใจกันนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนทหารคนขับรถเชฟโรเลตสีดำเนี่ย
บาดเจ็บเล็กน้อยที่หน้าผากมีแผลแตกเลือดออกนะ
ทางหน่วยกู้ภัยเขาก็ผสมพยาบาล แล้วจะรีบพาตัวไปโรงพยาบาล
ก็คงเห็นว่าเป็นคนเจ็บนะครับแต่ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอก
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่ฮะ คือก็รู้ว่าเจ็บนั่นแหละ
แต่มันไม่เจ็บหนักเท่าคนที่ถูกชนนะ
น่าจะรอตำรวจมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนไหม

นี่นะฮะ บางคนก็ถึงขั้นจะเข้ามาเอาเรื่องกับทหารคนนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
กู้ภัยเนี่ยนอกจากมาช่วยประถมพยาบาลต้องช่วยห้ามด้วยฮะ

เมาดิกินเหล้าครับ ใช่ก็ต้องหา
พี่จะมาปกป้องไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้นะพี่นะพี่ไปเมาที่ไหนมา เดี๋ยวรอตำรวจมาวัดแอลกอฮอล์พี่ อ่าพี่เป่าให้เห็นเลยพี่ไม่ต้องมา ตำรวจมากำลังมา
อย่าอย่าอย่าอย่าพี่สงสารคนเจ็บด้วยครับอย่า
อันนี้รถกระบะไอ้รถคันนี้มีคนเจ็บไหมครับ เนี่ย ทำแผลก่อนพี่ ทำแผลก่อนทำแผล เป็นไรไหมพี่
พี่ไม่ต้องรอตำรวจใช่ไหม พี่ไม่ต้องรอแล้วต้องรอตำรวจอะไรอย่างนี้หรอพี่
เดี๋ยวให้เขาตามไปโรงพยาบาลนะครับ ตำรวจกำลังมา
นะครับ นี่นะจะให้รอใช่ปะ เออรอรอ

คือจากเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับหญิงสาวที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาแล้วก็ถูกชน
แล้วก็กระเด็นไปอยู่ที่ถนนต้องปั๊มหัวใจเนี่ยนางสาวมนนภาเกตแก้วอายุยี่สิบห้าปี
ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยนะครับสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับครอบครัว วันนี้เดินทางไปรับศพนะฮะ
เมื่อช่วงเที่ยงที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะ
ร่ำให้กันด้วยความเสียใจเนี่ยแหละครับ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง เช้าเช้าสายสายวันนี้นี่เองนะครับ ค่ะ
คือน้องพลอยที่เสียชีวิตเนี่ย เธอมีฝาแฝดนะฮะ ค่ะ
ชื่อน้องพิม นี่ฮะ ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าน้องพิมเนี่ย อ่า
ยืนร้องไห้อยู่นะครับแล้วก็โทรศัพท์ไปด้วยนี่ฮะ
น้องพลอยกับน้องพิมเนี่ยเห็นไหมเห็นน้องพิมเนี่ยยืนโทรศัพท์ร้องไห้นะครับ
ด้วยความตกใจน้องพิมขี่จักรยานยนต์มา ค่ะ
น้องพลอยซ้อนท้าย อืม
แล้วโดนเชฟโรเลสสีดำที่ทหารขับเมาแล้วขับเนี่ยชนค่ะ
ที่ไฟแดงตรงนี้นะฮะ ไฟแดงสี่แยกบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็เนี่ยฮะไปนอนหมดสติอยู่ที่ถนนอืม
กู้ภัยมาถึงต้องช่วยกันปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะครับ ค่ะ
คือน้องพิมคนขี่จักรยานยนต์ที่เป็นฝาแฝดกับน้องพลอยที่เสียชีวิตนี่ก็เจ็บนะฮะ
ก็มีบาดแผลที่ใบหน้านี่ตอนมารับศพครับอืม
ก็จุดทูบบอกดวงวิญญาณของน้องพลอยฝาแฝดของเธอนะครับ บอกให้กลับบ้านเราเถอะ
คือคนเป็นฝาแฝดกันเนี่ยเขาจะค่อนข้างสนิทกันมากนะคะ
บอกว่าบางคนเหมือนครึ่งชีวิตของกันและกันเลย ครับ
เนี่ยก็บอกให้กลับบ้านเราเถอะ บ้านอยู่ที่ตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยนะฮะ
ที่พิศนุโลกนะครับ คือน้องพิมก็ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
น้องพิมบอกว่าน้องพิมกับน้องพลอยทำงานเป็นนักวิชาการการเกษตรจ้างเหมาโครงการนะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคือเป็นจังหวะที่กำลังขี่รถกลับที่พัก
ช่วงนั้นทางฝั่งของน้องพิมเนี่ยยืนยันว่าเป็นสัญญาณไฟเขียว ก็ออกตัวไปนะครับ
ตามหลังรถจักรยานตอนนั้น มอเตอร์ไซค์ของเธอเนี่ยอยู่เลนสอง นะ ค่ะ
อยู่อยู่รถคู่กรณีคือเชฟโลเล็ตสีดำเนี่ยคนขับเป็นทหารนะ
ตอนหลังเนี่ยทราบชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับร้อยเอกสมชายมังคละเกษม
สังกัดมธบสามสิบห้าค่ายพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
คืออยู่ดีก็ขับมาชนแบบไม่รู้ตัวฮะตรงกลางสี่แยกเลย
หลังจากที่ถูกชนนะครับ คือก่อนที่จะมาชนรถเธอเนี่ย
เฉียวรถเก่งที่กำลังเลี้ยวซ้ายมาก่อนแล้วนะจากนั้นรถของร้อยเอกสมชาย
พุ่งไปชน ร้านแว่นฝั่งตรงข้ามแยกด้วยแล้วก็ไปจอดค้างอยู่ที่ฟุตบาท
ร้อยเอกสมชายหลังเกิดเรื่องนะครับ ยังไม่ได้ไปหาทางผู้เสียหาย
ผู้บาดเจ็บผู้สูญเสียทั้งหลายเลยนะครับ ยังไม่ไปอีกเหรอ
ยังไม่ไปเลยฮะได้แต่ส่งตัวแทนมาอย่างน้องพลอยเสียชีวิตเนี่ยนะ
อืมยังไม่ได้มาพูดคุยอะไรกับญาติเขาเลยนะครับ
ส่งตัวแทนมาเจรจาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือค่าทำศพสี่หมื่นบาท
แล้วจะเป็นเจ้าภาพงานศพให้ ส่วนที่เหลือเนี่ย
เรื่องเงินชดเชยเยียวยาต่างเนี่ย อีกสองสัปดาห์ค่อยคุยกัน
คือน้องหนูคนเดียว ตัวแทนค่ะไม่เคย ยังไม่เห็นเลยค่ะ คู่กรณีอยู่โรงพยาบาลค่ะเขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลใส่เฝือกคออยู่ค่ะ แต่ตอนที่ชนอะเขาลงจากรถมาคอเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ คือเขาเมาแบบเขาเซมากเขาจะไปอุ้มน้องหนูแล้วมีคนดึงออกมาว่าคุณอย่าไปยุ่งคุณมานั่งอยู่ตรงนี้
สำหรับร้อยเอกสมชายนะครับที่เมาแล้วขับนะครับ
ตอนนี้ตำรวจ ตามรายงานเนี่ยบอกว่าได้เจาะเลือดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอผลนะฮะยังไม่มีรายงานเข้ามา
แต่ว่าท่าทางก็เมาแน่นะครับ
ส่วนเรื่องคดีความแล้วก็การเยียวยา
ก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ
อย่างร้านขายแว่นเขาก็พังเสียหาย
โอ้โหเนี่ย ก็ต้องต้องไปพบกลุ่มของครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ผู้บาดเจ็บไปรับผิดชอบด้วยนะคะ